เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เมื่อคืนนี้ใกล้ห้างปิดแล้วอะค่ะสองทุ่มกว่าแล้ว
คนร้ายเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายเข้าไปเดี่ยวเลยในร้านทองภายในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ทำทีว่าขอเลือกดูทองหน่อยแล้วเขาจะเลือกขอดูเนี่ยเส้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
สร้อยคอเนี่ยน้ำหนักสิบบาทสองเส้นมาลองเห็นไหมคอก่อนเลย
น้ำหนักสิบบาทนะแต่ละเส้นนะคะแต่ว่าในกระเป๋าเห็นไหมคะ
เขาทำท่ามือล้วงกระเป๋าแล้วนี่ชักปืนออกมาเลย แล้ววิ่งไปเลยค่ะ เอาหยิบไปเลย
มีที่ติดคอไปด้วยนะฮะ นี่ค่ะในกระเป๋าเขามีปืนแบบนี้นะคะ ครับ
ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยทิ้งเบาะแสเอาไว้แล้วเป็นเบาะแสที่ตามหาตัวไม่ยากเลย
เดี๋ยวค่อยค่อยเล่าให้ฟังว่าทิ้งอะไรเอาไว้นะคะ มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมที่วิ่งออกไปในตัวห้าง
บันไดเลื่อนแล้วก็ออกไปหน้าห้างด้วยนะฮะจังหวะนั้นเนี่ย สิ่งที่ได้ไปก็คือ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทสองเส้นนี่นะคะแล้วก็ได้ไปรวมรวมเนี่ย
มูลค่าประมาณสักแปดแสนกว่าบาทได้เพราะว่าได้สร้อยข้อมือไปอีกน้ำหนักห้าบาทอีกประมาณสองเส้นได้ค่ะ
ช่วงประมาณสองทุ่มกว่าค่ะที่คนร้ายคนนี้เข้าไปก่อเหตุนะคะ
พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบหาเบาะแสของคนร้ายนะคะ
พนักงานในร้านบอกเลยว่าคนร้ายมาก่อเหตุคนเดียวมาคนเดียวเดียว
ทองคำไปอย่างที่ขึ้นภาพให้ดูเมื่อสักครู่นี้แต่เหมือนกับคนร้ายเนี่ย
ตัวมาเป็นอย่างดีนะคะตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ทั้งในห้างทั้งนอกห้างเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีค่ะ
และนี่ค่ะคนร้ายคนนี้ทำโทรศัพท์มือถือตกหนึ่งเครื่องหลังก่อเหตุ
ก็เลยรู้ว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอุทิศพวงทองอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
นี่คือคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะเพราะว่าตำรวจเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
ไปหาว่าเจ้าของเบอร์นี้เป็นใครชื่ออะไรยังไง
จนได้หน้าตาเจ้าของโทรศัพท์มือถือมาเอาภาพหน้าตาหน้านี้
ให้พนักงานร้านทองที่อยู่ในเหตุการณ์ดูว่าใช่คนนี้ไหมหน้าตาแบบนี้ไหม
เขาบอกว่าใช่ก็เลยแน่แล้วนายอุทิศพวงทองอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตั้งรางวัลนำจับสองหมื่นบาทนะคะถึงแม้ว่าจะได้โทรศัพท์มือถือของคนร้ายที่ตกอยู่
ถึงแม้ว่าจะรู้ชื่อรู้หน้าของคนร้ายแล้วเนี่ยนะคะแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ
ก็ต้องไล่ดูอะค่ะว่าเขาไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนล่าสุดสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
พลเมืองดีก็แจ้งเบาะแสหลายอย่างค่ะเราส่งคุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะตอนนี้ตำรวจไปที่บ้านพักแต่ยังไม่เจอตัว แล้วก็เอารูปภาพของคนร้ายไปให้คนดูว่าเห็นคนนี้คนนี้หน้าตาอย่างนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย
แต่ที่ร้านเขายืนยันว่าคนนี้แหละเป็นคนก่อเหตุนะคะคุณวิมลวันลงพื้นที่ไปไปคุยกับพนักงานในร้านทองอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายเดินเข้าไปในร้านก็เดินเข้าไปคนเดียว ทำทีถามหาพนักงานชื่อรินค่ะ
แล้วก็บอกว่าเคยมาดูทองกับพนักงานคนนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าเคยบอกพนักงานคนนี้ไปแล้วว่าถ้าโบนัสออกเนี่ยจะมาซื้อทอง
พนักงานที่ร้านก็เลยถามกลับไปว่า นารินหรือเปล่า เพราะชื่อรินน่ะไม่มี ครับ อืม
แต่นารินเนี่ยเขาชื่อเล่นว่าหน่อยนะ คนร้ายก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นขอดูทองหน่อย
ขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทสองเส้นแล้วก็เอามาลองใส่คอนะคะ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะบอกว่าเดี๋ยวให้ภรรยาเลือก
หลังจากนั้นขอดูสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาทอีกสองเส้นแล้วก็ถามราคา
พนักงานก็เลยแจ้งราคาไป คนร้ายเดินไปโทรศัพท์ที่หน้าบันไดเลื่อน
แล้วกลับมาที่ร้านอีกรอบหนึ่งขอลองใส่สร้อยคอทองคำอีกรอบหนึ่ง
พนักงานในร้านทองบอกว่าตอนนั้นเริ่มสังเกตแล้วนะคะว่าคนร้ายเอามือจับกระเป๋าแปลก
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ เห็นไหมคะ ครับ
พอลองสร้อยทองถอดเข้าถอดออกแล้วเดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะที่เอามือล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋าปุ๊บพนักงานในร้านบอกว่าโอ้โหเอาแล้วไง
เพราะได้ยินเสียงดังแกรก แล้วคนร้ายก็หยิบปืนขึ้นมาเลยนะคะ
หยิบปืนมาแล้วก็เดี๋ยววิ่งหนีไปพนักงานเขาก็ต้องหลบกัน
คนที่เขาเป็นลูกค้าของร้านทองก็ตกใจก็ต้องรีบหลบกันนี่ค่ะ
คนร้ายก็วิ่งหนีออกไปเห็นไหมคะตอนนี้จังหวะคือล้วงกระเป๋า
แล้วได้ยินเสียงแล้วเอาปืนออกมาแบบนี้ทุกคนตกใจ
ทีมข่าวไปคุยกับพลเมืองดีสองคนนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาวิ่งตามคนร้ายไปด้วยนะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยเอาปืนมาคู
คือพลเมืองดีบอกว่าตัวเขากับเพื่อนกลับมาจากซื้อของ
ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าขโมยขโมย ก็วิ่งตามไป
เห็นคนร้ายใส่ทองเส้นใหญ่มากสองเส้นที่คอ

พอคนร้ายอยู่กลางบันไดเลื่อนนะคะ
หันมาหาพลเมืองดีคือยกปืนขึ้นมาขู่เลยค่ะ
ทำให้คนที่วิ่งตามไปอีกสี่ห้าคน
ที่เป็นพลเมืองดีเหมือนกันก็หลบกันโอ้โหชุลมุนนะคะ
พลเมืองดีบอกว่าสังเกตปืนที่คนร้ายใช้เนี่ยนะ
ค่ะ ตรงนี้เลยเหรอ
คือปกติแล้วแถวนี้เขาจะเจี๊ยวเจ้ากันอยู่แล้ว
ได้ยินคำว่าขโมยปุ๊บผมก็วิ่งไปกับเพื่อนเลย

ใช่ครับเพราะว่ามีคนวิ่งออกมาจากร้านทองแค่คนเดียว
อ๋อแล้วเราตามทันเขาตรงบันไดเลื่อน

ทำไมถึงตามพัฒนาคะตอนนั้น ก็ผม
พวกผมเพิ่งไปซื้อของแล้วเดินมาจากตรงนี้พอดี
ผมเดินมาพอดีแล้วเขาก็วิ่งสวนเข้าหลังผมไป

ใช่ครับตอนนั้นเขาหันกลับมาแล้วเขาก็ชกปืนขู่มาเลย

ชูปืนขู่มาจากกระเป๋าขู่ขึ้นมาข้างบนเลย

แล้วเขามีท่าทีก้าวร้าวไหมเหมือนแบบจะยิงคนจริงจริง ไม่ไม่

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปตามหาบ้านของคนร้ายค่ะนายอุทิศพวงทองอายุสี่สิบสี่ปี
คือเขาก็คนร้ายทำงานอยู่ที่โรงงานในพื้นที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีนี่แหละค่ะ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุหกสิบกิโล
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอกเกาะจันทร์นะคะ
ไปเจอกับญาติไปเจอกับภรรยาของคนร้าย
แต่ก็ทางครอบครัวของคนร้ายบอกว่าขอไม่ถ่ายภาพได้ไหม
ขอให้ข้อมูลคร่าวก็แล้วกัน

คบหาภรรยามาได้ประมาณสามปี
เคยมาที่บ้านญาติภรรยาหลายครั้ง

เมื่อยี่สิบธันวาคมนายอุทิศมารับแม่ยายอายุหกสิบห้าปี
แล้วก็น้องสาวแม่ยายก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัด

ตำบลท่าบุญมีอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวก็ไปนะคะคือพยายามไปทุกจุดนะคะ

เขาก็คุยกันอยู่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถาม
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่านายอุทิศคนร้ายเนี่ย

แต่ก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ทุ่มวันอาทิตย์ยี่สิบธันวาคม
อุทิศพาแม่ยายภรรยาลูกสองคนออกจากบ้านไป
ก็รู้ว่าจะไปจังหวัดหนึ่งแถวภาคอีสาน

อังคารที่ยี่สิบสองธันวาคมนายอุทิศกลับมา

มาถึงสายสายแล้วก็ออกจากห้องเช่าอีกทีบ่ายสามโมง
แล้วก็มาเห็นข่าวว่าไปก่อเหตุ
ชิงทองในร้านทองภายในห้างสรรพสินค้า ครับ
เจ้าของห้องเช่าค่ะเฮียตึง
บอกว่านายอุทิศเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้
บอกว่าขายรถตู้ได้เงินมาสี่ห้าแสน
อุทิศบอกเจ้าของห้องเช่าว่าได้เงินมาสี่ห้าแสน
รถตู้ไปขาย แล้วก็จะพาครอบครัวไปทำมาหากินที่อื่น
แต่เจ้าของห้องเช่าบอกงงมากไหนว่าขายรถตู้ได้เงินสี่ห้าแสน
ไปมาเห็นข่าวว่านายอุทิศ ไปชิงทองในร้านทองเฉยเลย
จะไปทำงานจุ๊กจิ๊กกินเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเขาจะไปอีสานไปดูที่ว่าเขาจะไปซื้อที่สัก แปลงประมาณสัก แสนหนึ่งอยู่ไกล
พอตกเย็นเขาก็เขาจะกลับไปขับรถตู้แล้วพอตอนเช้า
ประมาณ สายๆหน่อยเขาก็จะกลับ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายค่ะบอกเลยว่าขอสองวัน
สองวันจับได้แน่ นะคะ ครับ อ่า แต่ตอนเข้าไปก็ใส่แค่หน้ากากอนามัย
ใช่ค่ะก็เห็นลักษณะค่อนข้างชัดเลยค่ะ ที่แน่คือตอนนี้ก็
อุทิศก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ นะก็ต้องมารับคืนที่ตำรวจ นะ